ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์บนท้องถนนเช่นเดียวกันนะคะ
รถบรรทุกคันหนึ่งเนี่ยเบรกแตกเบรกแตกคุณผู้ชมค่ะ
เป็นรถสิบล้อนะคะแล้วเบรกแตกตรงที่สี่แยกไฟแดงพอดี
แต่ว่าเขาตัดสินใจหักหลบแต่ก็ยังเกิดความเสียหายอยู่ดีค่ะ

เหตุการณ์ที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวสี่แยกตลาดเก่าเทศบาลเมืองกระบี่
คุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะรถสิบล้อคันนี้เบรกแตก
แล้วพุ่งชนรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง
โอ้โหคนต้องออกไปดูเลยเพราะเสียงมันดังมากจริงนะคะ

ก็เข้าไปชนร้านขายยาที่อยู่ริมทาง
เสียหายยับเยินคุณผู้ชมหูเข้าไป ทั้ง ช่วงหน้าเนี่ยทั้งคันทั้งทั้งทั้งช่วงเลยนะคะ
เนี่ยค่ะพุ่งชนร้านขายยาแบบนี้
แต่ก็ต้องบอกว่าโชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
คนขับรถคันนี้นายสิริศักดิ์ค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเพิ่งจะเอารถคันนี้ไปซ่อมที่อู่ในตัวเมือง
แล้วก็ขับไปเข้างานก่อสร้างใช้ถนนเส้นนี้แหละ
แล้วพอถึงสี่แยกเป็นช่วงที่รถติดไฟแดงกันเป็นจำนวนมากเลย
รถของเขาเกิดเบรกแตกค่ะก็พยายามเหยียบเบรกแล้ว
แต่ว่าเหยียบไม่อยู่เบรกไม่อยู่
แล้วเขาก็ตัดสินใจในนาทีนั้นคือถ้าพุ่งตรงไปเนี่ยรถมันติดไฟแดงเยอะ
ก็ตัดสินใจหักหลบข้างทางมีรถกระบะจอดอยู่ข้างทางนี่แหละค่ะ
ก็ชนกับรถกระบะแล้วก็ด้วยความแรงอะนะคะมันก็พุ่งไปชน ร้านขายยาร้านนี้เนี่ยค่ะ
พอดีเลย เต็มช่องเลยอะนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยความรับผิดชอบเนี่ยทางบริษัทของคนขับรถบรรทุกคันนี้
ก็จะชดใช้ให้กับผู้เสียหายทั้งหมดนะคะ
ส่วนคนขับตำรวจเชิญตัวไปลงบันทึกประจำวันค่ะ
รถคันหนึ่งแล้วก็ร้านขายยานะคะที่อยู่ริมทางค่ะ